ส่วนช่วงนี้มาดูความคืบหน้า
เกี่ยวกับกรณีระเบิดในเจ็ดจังหวัดภาคใต้กันก่อนเลย
เมื่อวานนี้สารทหารกรุงเทพออกหมายจับไป สิบเจ็ด คน สิบเจ็ด หมายด้วยกัน
แต่ว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นมีการปล่อยตัวไปสองคน
ทำให้ตอนนี้เหลือ สิบห้า คนที่จะต้องมีการส่งมอบตัวให้กับทางตำรวจ
ใช่ครับในวันนี้ทหารคุมตัว สิบห้า ผู้ต้องหา
จากเรือนจำมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดไปมอบให้กับทางด้านของกองปราบราม
เพื่อทำไปสอบสวนแล้วก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาฐานชุมนุมกันเกินห้าคน
แล้วก็สมคบกันเป็นอ้างยี่นะครับ
โดยมีญาติของกลุ่มผู้ต้องหานั้นไปรอจำนวนมากนะครับ
รายงานสดมาจากกองบังคับการปราบปรามครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นมีการยืนยันมาจากทางตำรวจ
ว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
ที่จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคนได้
ขณะเดียวกันขั้นตอนในการส่งมอบตัวผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคนที่กองปราบปรามในวันนี้นะคะ
จากโรงพยาบาลตำรวจจะดำเนินการในการตรวจสอบร่างกายเบื้องต้น
ที่ตำรวจกองปราบปรามจะสอบปากคำรวมไปถึงการแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งจะมีผู้ต้องหาบางคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองอาวุธสงครามด้วยค่ะ
ทหารได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคน
ซึ่งเป็นกลุ่มพักแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือว่านปป.
จากเรือนจำบนทนทหารบกที่สิบเอ็ดแขวงนครชัยศรีสามเศษ
ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อสอบปากคำ
โดยมีพลตำรวจตรี พลตำรวจตรีชวริตแสวงพืชรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
รวมไปถึงพลตำรวจตรีชยพลฉัดชัยเดชผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรม
สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

โดยในการแถลงข่าวนั้นนะคะพลตำรวจตรีชยพลเปิดเผยว่า
สารได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหารวมสิบเจ็ดคน
แต่ได้ปล่อยตัวไปแล้วสองคนค่ะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมกับยืนยันว่าจากการสืบสวนนั้น
พบว่าผู้ต้องหามีการรวมกลุ่มกัน
ที่จังหวัดนนทบุรีอ่างทองเพชรสุพรรณบุรี

ในการก่อตั้งตัวกันในนามของกลุ่มนปป.
ซึ่งมีการแยกตัวออกมาจากกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย
ต้านผลิตการแห่งชาติหรือว่ากลุ่มนปช.
หลังจากที่มีการเกิดความขัดแย้งกัน
แต่ว่าพญาหลักฐานในขณะนี้นั้น
ยังไม่พบความเชื่อมโยงกับการก่อเหตุระเบิดและเพลิงไหม้
ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะ
ไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีชยพลที่กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ

ซึ่งได้มีการเดินทางมายังกองปราบปรามและร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคนที่มีการจับกลุ่มมาครั้งนี้
มีพยานหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนค่ะว่ามีความผิด
ขณะเดียวกันนะคะก็ยอมรับนะคะว่าการเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคน
เป็นการจับกลุ่มภายหลังจากที่มีเหตุระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดในภาคใต้ตอนบน
ส่วนรายละเอียดนั้นให้สอบถามจากชุดหัวหน้าคลี่คลายคดีที่จะเป็นผู้เปิดเผยรายละเอียดดังกล่าวค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่กองปราบรามนอกจากจะมีบรรดาสื่อมวลชนมารอทำข่าวแล้วนะคะ
ก็ยังมีญาติของกลุ่มผู้ต้องหามารอให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงเช้า
ท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มข้น
โดยที่ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในโดยเด็ดขาดค่ะ
ภายหลังจากที่มีการแถลงข่าวและมีการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสิบห้าคน
ตำรวจก็เตรียมที่จะส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นไปฝากขังที่ไปฝากขังที่ศาลทหารกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ